เจ้าวาดวัดดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดกรสินได้โพสต์เรื่องราวร้องขอความเป็นธรรมให้กับหลานชายนะครับ
หลังจากที่ถูกตำรวจบุกเข้าไปในห้องพักทำร้ายร่างกายแล้วก็พยายามยัดข้อหาในคดียาเสพติด

อย่างนี้ เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง นี่คือความรู้สึกของนายธีรพลรัฐวิชัย
หรือแชมป์อายุ ยี่สิบ ปี นักศึกษาชั้นปีที่สอง
มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม ที่ยังคงหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมถึงเสียความรู้สึกอย่างมาก เนื่องจากมีความฝันว่าอยากจะเป็นตำรวจ
แต่กลับถูกตำรวจผู้รักษากฎหมายกระทำแบบนี้ โดยที่ตัวเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และเป็นผู้บริสุทธิ์
โดยเรื่องราวของน้องแชมป์ได้ถูกเปิดเผยเมื่อพระครูวินัยทรชัยวัฒน์ยานสังวโร เจ้าอาวาสวัดโพชัยหลุบใน
ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเพื่อร้องขอความเป็นธรรมพร้อมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
ตำรวจในพื้นที่สภ.เมืองมหาสารคามจำนวนหกคนได้บุกเข้าไปในห้องพักของนายธีรพล
พร้อมทั้งใส่กุญแจมือและลุมซ้อมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ รวมถึงบังคับให้รับสารภาพว่าค้ายาบ้า
แต่ต่อมาได้ค้นรอบห้องไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย ตำรวจจึงบอกเพียงว่าจับผิดคนแล้วเดินทางกลับไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โดยพระครูยังบอกอีกว่าไม่เชื่อว่าน้องแชมป์จะมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เพราะเป็นเด็กขยันเรียนช่วยเหลือพ่อแม่
จึงอยากจะขอความเป็นธรรมให้น้องแชมป์

ซึ่งถือเป็นการทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์
และเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย

และยังรุมทำร้ายเด็กที่ไม่มีทางสู้
ได้รับบาดเจ็บแทบเอาชีวิตไม่รอด
แต่ว่าเด็กคนนี้เขาไม่มีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่แล้ว
ปกติก็ ไปโรงเรียนวันไหนหยุดอย่างเงี้ย
ก็มาทำงานช่วยทางบ้าน
คือเป็นเด็กนิสัยดีอยู่นี่ก็บวชอยู่นี่ก็ถูศาลา

โดยที่ไม่ต้องบอกไม่ต้องพูด
ถ้าจะบอกว่าเด็กคนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนี่ก็คงจะ อาตมาก็ยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อ ว่าพฤติ
กรรมที่ผ่านมามันส่อแววให้เห็นว่าความประพฤติเขาดีงามมาโดยตลอด
ล่าสุดน้องแชมป์และครอบครัวได้ไปยื่นหนังสือ
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมหาสารคาม
เพื่อขอความเป็นธรรมจากกรณีที่เกิดขึ้น
เนื่องจากคิดว่าเป็นการกระทำที่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์

ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับเรื่องไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขณะที่พันตำรวจเอกชัยโรจน์นาคราช
ผู้กำกับการสภ.เมืองมหาสารคามเปิดเผยว่า
ขณะนี้ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แล้ว
โดยให้ชุดที่เกิดปัญหาเขียนรายงานข้อเท็จจริงมา
ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันจึงสามารถสรุปผลได้
หากตำรวจมีความผิดจริงก็ต้องลงโทษทางวินัยและอาญา
ส่วนผู้เสียหายก็จะต้องมีการเยียวยาต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน